การเมืองไทยดูต่อกันหน่อยกันแล้วกัน
เมื่อวานนี้ตกลงยังไม่ได้ข้อยุติเลยนะคะว่ายังไงอะไรแบบไหนกันแน่
นี่เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะพี่อุ๋ย ต้องจับตายาวๆไปถึงนู่นแหละ
สัปดาห์หน้า เมื่อวานนี้เนี่ยมีรายงานข่าวใช่ไหม วันจันทร์วันอังคารอะ
บอกว่าได้ข้อยุติแล้วตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
พักเพื่อไทยยอมให้ตำแหน่งนี้กับพักก้าวไกล
ค่ะ ว่า แต่มีข้อแม้ คือให้สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกนี่แหละ
แต่ถ้าโหวตไม่ผ่านเสียงสวเนี่ยหรือว่าไม่ได้ถึงสามเจ็ดหกเนี่ย
พักก้าวไกลต้องยอมให้เพื่อไทยพลิกมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
อืม อ่า โดยต้องอยู่ด้วยกันไม่หนีไปไหนนะ อ่า
ทีนี้ก็เช็คกันวุ่นแหละเออตกลงพูดไม่พูดอย่างไร
ยังไม่ได้ยินข่าวนี้เลยด้วยซ้ำหมอชนน่านบอก
นักข่าวไปถาม นะ คุณชัยธวัฒน์เนี่ย บอกถึงกระแสข่าวหรือว่ารายงานข่าวเรื่องนี้นะครับ
บอกว่ายังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ยังไงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ต้องรอให้พักก้าวไกลพูดคุยกับพักเพื่อไทยซึ่งที่นัดกันตามข่าวก็คือ
วันอาทิตย์ที่สองกรกฎาคมนี้ ตอนเก้าโมงเช้า
ซึ่งหวังว่าจะได้ข้อยุติร่วมกัน คุณชัยธวัฒน์บอกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด
ไม่ให้ประชาชนผิดหวัง ส่วนกระแสข่าวต่างๆนะ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อวานนี้ หรือ บอกเอานี่เพื่อไทยเขายอมอย่างนี้
เอาไหม ให้เป็นสิบห้าบวกสองก็ได้ ก็คือทางพรรค เพื่อไทยเนี่ย
จะยกตำแหน่งประธานสภาให้กับทางฝั่งก้าวไกล นะฮะ แต่จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีเพิ่มหนึ่งคนจากสิบสี่บวกหนึ่ง
เป็นสิบห้าบวกสองคือเพิ่มรัฐมนตรีหนึ่งและต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย
แล้วเพื่อไทยจะยอมนั่งรองประธานสภาสองคน นั่นเท่ากับว่า สิบสี่บวกหนึ่ง
ของทางก้าวไกลจะเป็นสิบสามบวกสองคือสิบสามรัฐมนตรี บวกประธานสภาและนายกด้วย
นี่ตรงนี้นะฮะ คุณชัยธวัฒน์ก็ยืนยันว่าเป็นแค่ข่าวลือ
ยังไงขอให้รอวันที่สองกรกฎาคมนี้เชื่อว่าได้ข้อยุติแน่
ก่อนจะไปเลือกประธานสภากันในที่ประชุมสภาผู้แทนสี่กรกฎาคม
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นจะเป็นกระแสข่าวใครปล่อยข่าวตรงไหนอย่างไร
คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพักก้าวไกลเชื่อว่าพักเพื่อไทย
ไม่ได้พูดเรื่องนี้แน่ แล้วคุณชัยธวัฒน์วันนี้พูดคำนี้นะ
บอกผมเนี่ยคงไม่ต้องไปสอนหนังสือสังฆราชอุ้ย
หลังจากมีเรื่องไม่อยากให้พระบวชใหม่เป็นเจ้าอาวาสใช่ไหม

วันนี้ใครต้องทำตัวอย่างไรคุณชัยธวัฒน์บอกว่า
ผมคงไม่ต้องไปสอนหนังสือสังฆราช
และขอยืนยันว่ายังเชื่อมั่นในแกนนำแปดพรรคร่วม ที่จับมือกันอยู่ในขณะนี้
เสียง แล้วไม่คิดไปไกลด้วยเรื่องที่ว่าจะมีแผนสำรองไหมหากคุณพิธา โหวตไม่ผ่านไม่ได้เป็น
กเพราะยังไงก็เชื่อว่าการโหวตในรัฐสภาเนี่ยสวจะโหวตจากผลการเลือกตั้ง
ที่คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์
บอกว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยไม่ได้แย่งนะแค่ขอไป
ถ้าเขาไม่ให้เนี่ยค่อยมาพิจารณากันแต่คงไม่ถึงขั้นแบบมาแยกทางกัน
เพราะนี่คือฉันธามติของประชาชนสองพักยี่สิบห้าล้านเสียง
ประชาชนเขาอยากให้อยู่ด้วยกันถึงเพื่อไทยจะอยากออกแต่คงออกไม่ได้
เพราะเหมือนกับถูกจับคลุมถุงชนไปแล้ว เรื่องนี้คุณชัยธวัฒน์
เลขาธิการพักก้าวไกลว่าอย่างไร ลองฟังนะฮะ
เรียนยืนยันจริงๆว่ายังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะครับ
ที่ผ่านมาก็เป็นแต่กระแสข่าวนะครับที่ออกมาเท่านั้น
เราก็เชื่อว่านะครับ พรรคเพื่อไทยคงไม่ได้พูดอะไรแบบนั้น นะครับ
เรื่องนี้คงไม่ต้องสอนหนังสือสังฆราชกัน
โอ้โหอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นข่าวลือไปต่างนานานะครับ
ผมคิดว่าเดี๋ยวรอการพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับ
เรื่องเรื่องแบบนั้นบางทีมันก็มีการพูดไปโดยที่ไม่ได้อิงกับข้อเท็จจริงนะครับ
ก่อนแน่นอนครับแน่นอนครับ
คือเรื่องที่คุณหมอชนนั่นบอกเหมือนถูกคลุมถุงชนไปไหนไม่ได้
อยากออกก็ออกไม่ได้เนี่ยเลขาธิการพักก้าวไกลบอก
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ยืนยันว่ายังสัมผัสได้อยู่ถึงความจริงใจ
ระหว่างกันของแปดพักร่วมรัฐบาล

เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยท่านดูเปิดปากกับภาคภูมินะ
ผมคุยกับนักวิชาการวันนี้มาวิเคราะห์การเมืองกัน
คุณสุรนันต์เวชาชีวะด้วย
เขาให้นิยามความหมายบอกเพื่อไทยก้าวไกลตอนนี้เนี่ย
เหมือนนอนเตียงเดียวกันนะ แต่ฝันคนละเรื่อง

เขาบอกว่านอนเตียงเดียวกันแต่ฝันคนละเรื่อง
ท่านผู้ชมครับทางพักเพื่อไทยวันนี้ก็ไม่มีแกนนำเข้าพักนะฮะ
เราก็โทรสอบถามคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
คุณหมอชนน่านบอกว่าแปลกใจมากไม่รู้ที่มาของข่าว
เรื่องที่ว่าจะยอมให้ก้าวไกลได้ตำแหน่งประธานสภา
แต่ว่าต้องยอมให้เพื่อไทยเนี่ยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลนะ
หากคุณพิธาโหวตไม่ผ่านนายก เมื่อวานนี้ยังคุยกันอยู่
กับรองหัวหน้าพักและเลขาธิการพัก
เกี่ยวกับแนวทางไปเจรจากับก้าวไกล
ซึ่งเดี๋ยวต้องขอมติภักดิ์ในวันที่สามกรกฎาคมด้วย
ก่อนโหวตประธานสภาเพราะฉะนั้นไม่รู้เรื่องจริง
รายงานข่าวแหล่งข่าวที่ออกมายืนยันว่าเป็นการปล่อยข่าว
ระดับแกนนำพักเพื่อไทยยังงง
การมาอ้างด้วยว่าเป็นรายงานข่าวจากแหล่งข่าวในพักเพื่อไทย
คุณหมอชนน่านบอกนี่ยิ่งทำให้เราเนี่ยตกเป็นจำเลยเข้าไปอีกนะ
เพราะว่าเขาพูดมาตลอด ว่าเพื่อไทยไม่มีแผนสองไม่มีแผนสาม
มีแผนเดียวจุดมุ่งหมายเดียว คือสนับสนุนให้คุณพิธา
หัวหน้าพักเก้าไกลเป็นนายก แต่ก็ยังมีข่าวมาปล่อย
บอกเราจะไปขอเป็นแกนนำสลับแบบนั้นแบบนี้ยืนยันว่าไม่มี
เพื่อไทยจะไม่เป็นเงื่อนไขทำให้การจัดตั้งรัฐบาลในสามร้อยสิบสองเสียงซีกนี้
ไม่สำเร็จอย่างแน่นอน จะไม่ทำให้เกิดการเงื่อนไขอย่างนั้น
คุณหมอชนนั่นยังตัดเพาะนะครับบอกว่าบางคนเนี่ยไปตีความว่า
สิ่งที่สื่อสารเมื่อวานนี้ไปเรื่องคลุมถุงชนเนี่ยมันเป็นการตีความการสื่อสารที่ผิดพลาด
เมื่อวานที่พูดเรื่องคลุมถุงชนเพียงเพราะต้องการเปรียบเทียบให้เห็นถึงความสำคัญของประชาชน
ว่ามอบอำนาจมาให้เราแล้วยี่สิบห้าล้านเสียง
ก้าวไกลบวกเพื่อไทยก็เหมือนกับพ่อแม่เนี่ยที่เขาอยากให้เราอยู่ด้วยกัน
ดังนั้นเราไม่มีสิทธิ์จะไปคิดเป็นอย่างอื่น แต่ถ้าสื่อสารผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยกับการสื่อสารที่เกิดขึ้น
อันนี้คุณหมอชนน่านคุยกับเรานะ แต่ไม่ได้เจอกันที่พักคุณหมอชนน่านก็เลยให้เป็นข้อมูลมา ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปดูเรื่องธนาคารน้ำนะฮะที่จังหวัดนครพนม ก็เลยได้สัมภาษณ์กัน
คุณเศรษฐาบอกว่าเรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยขอให้รอฟังข้อเท็จจริงจากหัวหน้าพักและเลขาธิการพัก
รวมถึงคณะทำงานฝ่ายเจรจา มั่นใจว่าเรื่องประธานสภาจะจบลงด้วยดี ทุกฝ่ายจะแฮปปี้
ส่วนตัวก็ไม่เคยคิดเรื่องแผนสำรองนะ ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับคุณพิธาหรือคุณพิธาโหวตไม่ผ่านเสียงสวสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
จะพร้อมนั่งเก้าอี้นายกหรือไม่อย่างไรเนี่ยคุณเศรษฐาบอกไม่คิดตอนนี้ ช่วยกันให้ผ่านด่านแรกก่อน ไม่มีคิดแผนอื่นไว้ทดแทนทั้งนั้น อืม
แหล่งข่าวใช่ไหมฮะไม่ไม่คอยคอยฟังจากเพื่อไทยดีกว่ามั้งคอยฟังจากท่านหัวหน้าหรือท่านเลขาเป็นคนแถลงดีกว่า
หรือคนไปเจรจาคอยแถลงดีกว่านะครับผมเองผมไม่ได้อยู่ในขบวนการเจรจาเลยนะครับอยู่ในขบวนการทำงานมากกว่า
อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็ไปคุยกันเรื่องเศรษฐกิจกับทางกับทางคุณสิริกัญญา ยังไม่ได้คิดนะครับมันยังไม่ถึงวันนั้นเลยครับยังไม่ยังไม่คิดทีละขั้นตอนดีกว่าผมว่า นะครับ
มีรายงานเพิ่มเติมมาอีกนะค่ะมีรายงานว่าไอ้รายงานข่าวเมื่อวานอะ
คุณอรัชพร อ่า รายงานในรายงานเนอะ อ่า
ทำให้สอสอหลายคนของพักเพื่อไทยไม่ค่อยสบายใจอืม
คุณพิเชษเชื้อเมืองพานสสเชียงรายพักเพื่อไทยถึงขั้นบอกเลยว่า
โดยหลักแล้วคณะเจรจาเนี่ย ต้องไปคุยตามมติของพัก
ซึ่งพักเพื่อไทยมีมติเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ต้องเป็นของพักเพื่อไทยเพราะฉะนั้นจะไปยกให้ใครไม่ได้
คณะเจรจาก็ทำหน้าที่เป็นแค่บุรุษปรายศนีย์ ก็คือไปบอกเขาว่า
มติพักเราเป็นแบบนี้ ค่ะ ไม่ใช่ไปตัดสินใจแทนคนในพัก
และหากภักดิ์เพื่อไทยจะมีมติว่ายกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ให้กับก้าวไกลจริง คุณพิเชษเชื้อเมืองพาน
สสเชียงรายพักเพื่อไทย บอกว่า ถ้าถึงเวลาจริง
สสพักเพื่อไทยจะมีมติโหวตตามมติพักหรือไม่ ก็บอกไม่ได้เหมือนกัน
เอาเป็นว่าณขณะนี้ขอฟังคณะเจรจาที่จะไปคุยกับก้าวไกล
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้สองกรกฎาคมก่อนก็แล้วกัน ค่ะ
คือแหมมันจะไม่เข้าใจผิดยังไงเล่นเปรียบเปลยกันซะหลายอาชีพเหลือเกิน
เดี๋ยวเจ้าอาวาสเดี๋ยวอะไรนะพระบวชใหม่เดี๋ยวเนรเดี๋ยวบุรุษปรายศนีย์มาอีกแล้วเหรอ
ครับมันงงไปหมดเลยนะคะตอนเนี้ยคือถ้าพูดตรงตรงมันอาจจะเข้าใจง่ายขึ้นไหม
ทีนี้ไปดูฝั่งว่าที่ฝ่ายค้านกันบ้าง จะใครฝั่งเนี้ยใครจะถอยไม่ถอยไม่รู้ ครับ
แต่ลุงตู่ถอยแล้วค่ะ ลุงตู่ประกาศบอกตอนนี้ก็ต้องขอถอยห่างออกจากการเมือง ยังไง

จะทำเฉพาะเรื่องงานของรัฐบาลที่มีเวลาอยู่จำกัดเท่านั้นแหละอืม
เรื่องการเมืองก็ว่ากันไป ส่วนประเด็นที่บอกว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคยื่นใบลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ผมยังไม่เห็นก็ยังไม่ได้พูดคุยกันก็เป็นเรื่องของคุณพีรพันธ์เขา
ขอร้องล่ะไม่ต้องเอาผมไปทำให้มันเกิดปัญหาความขัดแย้งอีกได้ไหม
ผมขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ดีกว่า
การเปิดรัฐสภาเสด็จพระดำเนินทรงเปิด รัฐสภา
คือคุณพีรพันธ์ที่เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ย
เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติ

ซึ่งในตำแหน่งราชการทางการเมืองลักษณะแบบนี้
โศกรัฐบาลเลขาธิการนายก

ทีนี้คุณพิรพันธ์ก็มีเงื่อนเวลา
ที่ต้องไปรายงานตัวเป็นสอสอเดี๋ยวรายงานตัวไม่ทัน

เพราะฉะนั้นเลยต้องลาออกจากเลขาธิการนายก

อ้าว ภูมิใจไทยว่ายังไง

เสียหนูอนุทินนะคะหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็พูดถึงความชัดเจนในการโหวตเลือกประธานสภาว่า
ภูมิใจไทยคงไม่เสนอชื่อใครเป็นประธานสภา
แต่จะขอดูแคนดิเดตของแต่ละพักที่เสนอมา
แล้วจะหารือกันภายในพักก่อนเริ่มประชุม

สถานการณ์มันเป็นไปในทิศทางแบบไหนยังไง

ปัญหาของก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นเรื่องของพระ

แล้วเนรอย่างภูมิใจไทยจะไปเกี่ยวอะไรแล้ว

นั้นให้ให้พระบวชใหม่กับเจ้าอาวาสหรือพระแก่พรรษาอะไร

ม
ภูมิใจไทยคงไม่ได้เสนอประธานสภาในส่วนของพรรคภูมิใจไทย
คงไม่ได้มีความลำบากใจอะไรมากนัก
ค่อยหารือกันที่สภาปกติก่อนที่จะมีมติอะไรเนี่ย
ที่สภาเขาจะมีห้องให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคได้ประชุมย่อยกันอยู่แล้ว
จุดยืนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เป็นไปตามแถลงการที่ได้แถลงไว้
อย่างเป็นทางการนะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่า
ใครจะถูกเสนอเป็นนายกเสนอแล้วการลงมติจะเป็นอย่างไร
ก็ขอให้มันเกิดขึ้นก่อนภูมิใจไทยก็มีแนวทางอยู่ในใจ
ต้องดูว่าสถานการณ์ในวันนั้นจะเป็นอย่างไร
แต่สิ่งที่ให้ความมั่นใจได้ก็คือว่าเราไม่เราจะไม่เป็นอุปสรรคใน การทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมือง
เราไปรอส้มหล่นส้มเหลือไม่ได้หรอกนี่มันบ้านเมือง
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นพรรคลำดับแรกและลำดับสอง
เราก็พูดมาตลอดเวลาว่าพรรคภูมิใจไทยจะ วางตัว
ให้เป็นไปตามมารยาททางการเมือง

คุณชัยวุฒนาคมานุสรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

ก็พูดถึงตำแหน่งประธานสภานะคะว่า
ถ้าคนที่ได้ตำแหน่งนี้คือหมออ๋อง
หรือว่านายปฏิพัฒน์สันติพาดาจากก้าวไกลจริงเนี่ย

หนึ่ง ลดบทบาทตัวตึงลง
มีวุฒิภาวะในการคุยในการประสานทุกพัก

เพราะว่าท่านพลเอกประวิตรก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไร เราก็ต้องฟังเสียงข้างมากก่อนว่า เขาจะตกลงกันอย่างไรจะเสนอใครนะครับแล้วเราถึงจะมาคุยกันว่าเราจะเสนอใครเพื่อ ให้มีการแข่งขันแล้วกันนะครับมีการเลือกแข่งกันเพราะว่าโดยปกติพรรค ทั้งสองฝั่งก็ต้องมีการส่งชื่อมา เลือกแข่งกันในสภานะครับคือประธานสภามันไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่งนะเวลาเป็นแล้วเนี่ย

แล้วก็ต้องทำให้งานของสภานี้เดินหน้าไปให้ได้นะครับ
ไม่ใช่มาทำงานเพื่อสนองนโยบายของพรรคใดพรรคหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ทุกครั้งผมจำได้ว่าหลายคนพอมาเป็น
ก็ต้องลดบทบาทการทำงานในพักลง

เพราะว่าต้องเป็นประธานของทุกคนในที่ประชุมนะครับ
ที่ก้าวไกลเขาเสนอชื่อแล้วก็เปิดเผยมาแล้วก็คือหมออ๋องใช่ไหม

สพิศนุโลกของพรรคก้าวไกล ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในช่วงเวลานี้ด้วยหรือเปล่า ใช่ค่ะ
วันนี้พักก้าวไกลนำโดยหัวหน้าพักคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐเนี่ยลงพื้นที่ไปขอบคุณประชาชน
พิศนุโลกเนี่ยสสห้าคนก้าวไกลได้สอง

ก็เป็นภาพบรรยากาศเหมือนกับทุกที่ที่
คุณพิธาเดินทางไปนั่นแหละครับทุกผู้ชมครับ
จังหวัดพิศนุโลกนะฮะไปขอบคุณประชาชน

มหาธาตุวรมหาวิหารที่อำเภอเมือง
คนก็มาต่อคิวรอต้อนรับ
รอถ่ายรูปกันยาวเหยียดเลยนะฮะ
และแน่นอนว่าหลายคนก็จับจ้องไปที่

พื้นที่การเลือกตั้งของทางหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกด้วยนะครับ
เป็นสองที่นั่งจากห้าที่นั่งนะฮะ
ซึ่งหมออ๋องก็คือ แคนดิเดตประธานสภาผู้แทนรัศดรของพรรคก้าวไกล
นี่ฮะอยู่ข้างคุณพิธานี่แหละนี่
จากนั้นคุณพิธาก็ไปกราบสักการะพระพุทธชินราชในวิหารหลวงนะครับ

คุณพิธาก็บอกก็ขอพรให้ชาวพิศนุโลกนะ
โดยเฉพาะเมื่อวานเพิ่งผ่านพ้นเรื่อง เหตุแผ่นดินไหวจากรอยเลื่อนใหม่ใช่ไหม

นักข่าวก็ถามว่าขอให้เป็นนายกด้วยหรือเปล่า
คุณพิธาบอก ก็ถ้าเกิด ลอตเตอรี่มันออกมาหมายเลขสามเจ็ดหกเนี่ย
ก็คงได้เป็นนายกค่อยมาว่ากันอีกที
คุณพิธาบอกว่าทางพักเก้าไกลยืนยันไปแล้วนะครับว่า
เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยอันนี้วันนี้โพสต์ไว้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ลอตเตอรี่นะที่ซื้อนะฮะ ลงท้ายสามเจ็ดหกนะครับ
ส่วนเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับคุณพิธาบอกว่า
ก้าวไกลยืนยันไปแล้ว ว่าหมออ๋อง คือแคนดิเดต
ประธานสภาผู้แทนรัศดรของพรรค ส่วนการมาขอบคุณประชาชนที่พิษณุโลกในวันนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเรื่องประธานสภาคณะเจรจา
จะไปเจรจากับพักเพื่อไทยเชื่อว่าสุดท้ายจะจบลงด้วยดี
ยืนยันว่ายังเชื่อใจพักเพื่อไทย เชื่อใจมากกว่ากระแสข่าวต่างๆที่ถูกปล่อยออกมา
คุณพิธาตั้งข้อสังเกต ที่พูดถึงการตั้งข้อสังเกต
ว่าเลือกลงพื้นที่พิศนุโลกในวันนี้ แล้ววันที่หนึ่งกรกฎาคม
คือวันพรุ่งนี้จะไปจังหวัดขอนแก่นเป็นการเล่นเกมมวลชนหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็มี เสียงพูดถึงว่าพักเพื่อไทยพักก้าวไกลเนี่ย
มักจะเล่นเกมมวลชนเอามวลชนมาโอบล้อม
เพื่อจะให้ฉากทัศน์ต่างเนี่ยเป็นไปตามที่วางเอาไว้
คุณพิทายืนยันว่าไม่ใช่นะครับแต่ที่มาหลายจังหวัด
มาหาประชาชนมาพบปะมาขอบคุณในหลายพื้นที่เนี่ย
เพราะเดี๋ยวพอเปิดประชุมสภาผู้แทนรัศดรไปแล้ว
แล้วต้องทำงานไปแล้วโดยเฉพาะถ้าได้เป็นนายก
จะลงพื้นที่ได้ยากก็เลยพยายามใช้เวลาที่มีอยู่ในช่วงนี้
ลงพื้นที่ให้ครบทุกพื้นที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยผมเลยไม่เห็นด้วยกับทางเลขาแล้วก็คุยกับเลขา
ที่เลขาสัมภาษณ์ไปเมื่อเช้าว่าก็ไม่เชื่อว่าเพื่อไทยจะมีเงื่อนไขอะไรออกมาอย่างนั้น แล้วก็เป็นไปทางเดียวกับคุณเศรษฐาก็คุณชลน่านพูดว่าก็มีอยู่ฉากทัศน์เดียวก็คือฉากทัศน์ที่เราจะไปต่อด้วยกันแล้วก็ จะเป็นนายกรัฐมนตรีตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชน จากนั้น
คุณพิธาก็ไปขอบคุณประชาชนนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกนะครับ โอ้โหนี่ฮะห้าง
แทบแตกเหมือนกันค่ะด้อมส้มมากันล้นหลามนะครับ แล้วก็ขึ้นรถแห่ขอบคุณประชาชนรอบตัวเมือง
พิษณุโลก ไปตามถนนสิงหวัฒน์ถนนเอกาทศรสแล้วก็วงเวียนสถานีรถไฟ สิ้นสุดด้วยการ
ขึ้นเวทีปราศัยที่ลานแอโรบิกสวนชมน่าน

โดยบอกว่ามาขอกำลังใจเพื่อการเป็นนายกคนที่สามสิบด้วย
ส่วนหมออ๋องก็คุยกับประชาชนพูดกับประชาชนนะครับ

จะเปลี่ยนสภาที่มีแต่ผู้ทรงเกียรติ
ให้เป็นสภาของประชาชนในวัย
สิบสอง ปี ทุกคนบอกอย่าถอยนะ อย่าท้อนะ อย่ายอมแพ้นะเหนื่อย
คือสี่สิบสองปีคืออายุของหมออ๋องนะฮะ